ทะทรงเป็นพระมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ก้องเกริกไกรบารมีแผ่ไพศาล
องค์ภูมิพลทรงฉัตรชัชวาล ทรงครองราชย์ครองแผ่นดินด้วยความดี
ข้าน้อมนบองค์ราชันขวัญสยาม เหล่าทวยราษฎร์เทิดไท้องค์พระทรงศรี
ขอเทวาทั่วผืนฟ้าและธานี มอบสุขีแด่พระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่ สนุกต่อนอกจอ
ให้ล้าน ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
รายการเกมชอสำหรับคนที่มีเพลงลุกทุ่งเป็นเพื่อนแท้ค่ะ
ครับและนอกจากจะมีเพลงลูกทุ่งเป็นเพื่อนแท้

เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้โหลดรีบโหลดมา

โหลดมา อุ้ยตายเชยน้ำไม่มีคือเชยเลย
ผี

ผีอะไรอะ ผี
เสื้อ ผีเสื้อ คุณป๋า

อยู่ระ

ยอง ผีเสื้อ ผีเสื้ออะไรคะ? ผีเสื้อ

มาผีเสื้อสมุด ผีเสื้อ ปากกา แล้วสมุดไปไหนอะ

จะไปยืมโรงเรียนข้างก็ไม่มีตังค่าวินไป

ไหนปากกาก็สีเข้ากับกระโปรงด้วย

โอ้โหวันนี้ชุดแบบว่าสีสันนี่สดใสกัน

ค่ะวันนี้โอ้โหสวยหล่อทุกคนเลย
สีสันแสบตามากนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วคุณค่ะโอ้โหใจหายใจคว่ำ
เขาเป็นผู้ที่เรียกว่าพลิกประวัติศาสตร์

คาดว่าไม่ได้เป็นที่ว่าไม่มีความรู้เรื่องเพลง
คิดว่ากางเกงใส่เนี่ยรัดแน่นเกินไป

คุณป๋าถ้าพร้อมแล้วพบกับเขากันเลยค่ะ คุณโทนี่ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณโทนี่ ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดอุบัติเหตุเหรอคะก่อนเดินทางมาถึง ทำไมฮะ สะดุดอะไร ตั้งแต่
วันนั้นถอดไม่ออกเลยตั้งแต่วันนั้น
โอ้มันแน่นอะเนอะคุณพี่เนาะ

เดือนหนึ่งถอดครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะกางเกงเนี่ย

คุณโทนี่ตอนนี้ยังไม่มีเงินสะสมอยู่เลย
ถึงจะหยุดก็ยังหยุดไม่ได้อย่าเพิ่งหยุด

อย่ายึดเลยเผาไปเลยดีกว่า เอาคุณไม่เสียดายเหรอครับ เสียดายทำไมเช่าเขาอยู่ โอ้โหคุณโทนี่แต่ว่าคุณก็

ทำไมเสียงแบบว่าแผ่วเบาเหมือนลมหายใจฮือกสุดท้ายของเรามาก
เบาเหมือนลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเรามาก เอาล่ะคุณโทนี่เพลงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ค่ะ

ตอนนี้มาฟังอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่า สามพัน บาทกันต่อนะครับ
มาเลยครับ โอ้โห ฟังอินโทรไปแล้วนะเป็นอย่างไรบ้างครับ

ฟังอินโทรไปแล้วตอบเข้ามานะครับว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ ถ้าหยุด เรายังไม่มีเงินสะสมเลยนะ ตกลงว่า เล่นสิ เล่นครับเล่น เล่นสิ มันต้องเล่น

ไม่งั้นผมไม่กล้ากลับไปทำงานที่เดิม

ในรอบนี้ไม่ต้องมีใครมากดปุ่มใช้สิทธิ์รอเสียบนะครับ
เพราะว่าคุณโทนี่เป็นคนเดียวที่จะจัดการกับเพลงนี้ได้

ตอนนี้เลือกที่จะเล่นเดินหน้าลุยแล้ว
ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับตัวช่วย

ครับโอ้โหแมนมาก

แล้วลองทายกันสิคะว่าเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงอะไร

คุณโทนี่มาเอาละครับตั้งสติตั้งสมาธิให้ดีนะครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า สามพัน บาท

ร้องได้ให้ล้าน

พร้อมครับ

นี่ก็เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ
สิ้นสุดกันที
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
เท่านี้ก็สาแก่ใจ
ซาบซึ้งสวงในอกเรา
โบราณท่านว่า
บรรดาช้างสารงู
อีกทางข้าเก่าเมียรักท่านเปรียบไว้นักอย่าได้วางใจ
เช่นดังตัวผม ต้องตรมดวงใจสุดทน
เมียรักที่เคยก่อนนอนต้องมาหนีจรจากไป
ลืมหัวทิ้งลูก ปลูกฟางคิดคบชู้ใหม่
เมียเอ๋ยช่างเลวเหลือร้ายพี่ป่าหรือไร สิ้นใจแม่นา
ลืม
จะคอย ตะโกนเตือนสติคุณโทนี่บอก

ต้องมานี่จรจากไกล

ผัวทิ้งลูกปลูกฟังคิดคบชู้ใหม่
ใครจะเชื่อก็เชื่อแต่ดิฉันดูจากการแต่งตัวของเขาแล้วดิฉันไม่เชื่อค่ะ เออใช่ใช่น่าจะผิดน่าจะผิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไกลไกล

อย่างนี้มาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับ คุณไม่ทำไปนั่นน่ะสิฮะ แล้วเดี๋ยวอีก
ไหนนะครับ ใจเย็น
คุณโทนี่นี่นะคะเป็นการร้องเพลง
เพลงแรกนะเขาต่อสู้เพื่อเงิน สามพัน บาทของเขาได้เข้มข้นมาก
ปกติเนี่ยฟิลล์นี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อหนึ่งแสนสามแสน
หรือว่าอะไรอย่างนี้พี่ทำให้เวทีของเราเข้มข้นตั้งแต่ สามพัน บาทเลย
ดีหรือไม่ดีครับ ดีครับ หมายความว่าทุกเพลงเนี่ยมันมีความหมาย
ไม่มีเพลงสามพันไม่มีเพลงที่หนึ่งจะมีเพลงที่สองไหม

แต่คุณเนี่ยก้าวแรกพลาดแล้ว

มาดูกันนะครับว่าคุณโทนี่จะผ่านเพลงแรกไปได้หรือไม่นะครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า สามพัน บาท
คุณโทนี่ร้อง ได้ หรือว่าร้องผิดครับ

ได้แน่นอนทางด้านนี้บอกว่าได้

คุณเบอร์ดี้ครับ ครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าสามพันบาท
คุณโทนี่ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้แน่นอน
รับไปเลยนะครับ สามพันบาท

เขาบอกว่าไม่ใช้แต่มานั่งนับเนื้ออีกแล้วนะฮะ
คุณโทนี่ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง